ครับผมงานพฤกษานนท์หกสิบเอ็ด ครับผม
ก็เป็นงานที่จัดทุกปีครับผม
ที่รวมรวบรวมนะฮะ เกษตรกรชาวจังหวัดนนทบุรี

มาร่วมแสดงร่วมถ่ายกันอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันจะนอกจากจะได้ช่วยเกษตรกรแล้ว

ตัวเล็กเองเคยเลือกซื้อต้นไม้ไปปลูกที่บ้านบ้าง
มีครับผมตอนสร้างบ้านก็ก็เลือกไปเลือกต้นไม้เหมือนกัน

แต่ว่าก็ชอบชอบบรรยากาศของบ้าน
บรรยากาศของชอบแบบเวลาไปร้านอาหาร
ก็ชอบร้านที่แบบมีต้นไม้เยอะเราก็จะ happy
เราเป็นคนค่อนข้างรักธรรมชาติหรือเปล่า รักธรรมชาติครับผม เอาฝากงานหน่อยพี่กันเล็ก แมว
ถามแบบมีนัยยะ ครับผม ครับผม ใครอยากมาร่วมงาน

ใครอยากมาเดินดูงานพฤกษานนท์หกสิบเอ็ดนะ

ครับผม โอเคค่ะอ่าได้วาระลงรูปคู่สักทีนะคะ ครับ เป็นยังไงคะ เนื่องในวาระโอกาสอะไรยังไงหนึ่งเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งก็คือ หนึ่งปีครับผมหนึ่งปี

ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า
พอมันขึ้นหลักปีอะไรเงี้ยมันก็มันก็
มันก็เริ่มเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจัง
ฮะ อันนี้ก็ รู้สึกไงบ้างแบบหลายคนตั้งตารอรูปคู่เออแล้วเราก็ลงสักทีแฟนๆกรี๊ดกร๊าดยังไงไหมคะคอมเมนต์ใต้ภาพ คือ
จริงเล็กเองก็รอเหมือนกันนะเล็กเองก็ คือ

ก็ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นแต่ว่าก็คิดว่า
มันก็เป็นโอกาสที่ดีอะไร
คือด้วยด้วยความที่ก่อนหน้านี้คนหลายหลายๆคน
อาจจะอาจจะคิดว่าเรา
เราคงแบบไปด้วยกันไม่ได้

จะมีกระแสข่าวอะไรที่มันไม่ค่อยดีออกมาอะไรเงี้ย
แต่ว่า แต่ว่า สำหรับตัวเล็กเองเนี่ย

เรารู้สึกว่ามันก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างนานแล้ว
แล้วก็ คือมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้น

แล้วเรารู้สึกว่าเราเราผ่านเราผ่าน
เราสองคนผ่าน อุปสรรคผ่านกระแสต่างๆมาได้จนถึงหนึ่งปีเนี่ย
มันก็มันก็เป็นโอกาสที่โอกาสพิเศษของเรเองที่จะแบบลงรูป

ทริปแรกที่ไปด้วยกัน ที่ ครับ ที่เขา ไปเที่ยวกันที่ไหนนะ
สามร้อยยอดครับผมไปตอนนั้นไปไป
ไปถ่ายรูปเล่นไปเช้าเย็นกลับ คุณคุยกับคนได้ลูกก่อนลงไหมก่อนก่อนที่แบบเราจะตัดสินใจควง นัดกัน
ไม่ได้บอกครับผมอืม
ลงมาลงกลับไม่โกง เออ ลงมาลงกลับไม่โกง ครับคือแต่คือเคยบอกเขา

นานมาแล้วว่าแบบ เออ

จะลงอะไรเงี้ย Grand Opening อย่างเป็นทางการสถานะสถานะเป็นไงคะ ก็

คือเราก็ยังไม่ได้เคยใช้คำ

แต่ว่าก็เรียกว่าความสัมพันธ์มันก็

หนึ่งปีมันพิสูจน์อะไรยังไง

ไม่ได้หวังว่ามันจะต้องมีการพิสูจน์อะไร

ความรู้สึกของเราเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่า

อยากจะให้ทุกๆคนที่อาจจะมองไม่เหมือนเรา

เพราะว่าคือคือเราเองก็โดน

โดนโดนติโดนว่ามาเยอะ
อะไรในช่วงแรกๆเนี่ยฮะก็ ก็มัน

ก่อนหน้านี้ไม่ไม่เคยโดนว่า
อะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ถือว่าแบบ มาเมนหรือยัง อะไรนะฮะ

เราก็ตั้งใจที่จะแบบ ฮะ อะไรนะ
คงไม่เขินหรอกไม่ไม่น่าเขิน
เพราะว่าอาจจะอาจจะนิดมีนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มีมีแบบพี่ๆถ้าเกิดเป็นพี่ๆมาแซวเราก็รู้
เขินนิดนึง จริงๆพอเราบอกไปแล้วว่าจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันก็ไม่น่าที่จะยากที่จะเรียกกันว่าแฟนแล้วหรือเปล่า เรียกว่าบางทีคำที่ใช้เรียกมันอาจจะ
ไม่ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นครับ

คือ

ความสัมพันธ์ความเข้าใจกันของเราที่สำคัญมากกว่า
เมื่อไหร่เรียกได้อะคะ อะไรนะฮะ

แต่ก็อยากจะให้เราเข้าใจกันแล้วก็รู้จักกัน

คงก็คงมีบ้างครับผมคือเราจริงๆ
ตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วที่เราก็เองเราเองก็อยากจะ
ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปแบบไปไหนเขาเขาก็ลงรูปกันอะไร
เราไม่อยากจะต้องมาคิดว่าเดี๋ยวลงไปจะโดนว่าหรือเปล่า

เราก็ไม่อยากไม่อยากที่จะต้อง คิดเยอะอะไรแบบนั้นคือ
คือด้วยความสำหรับความคิดของเล็กเนี่ยก็คือ
พอเราข้ามหนึ่งปีมาได้เนี่ยเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันมันเริ่มชัดเจน
แล้วแล้วการที่เราจะไปไหนมาไหนด้วยกันหรือว่าลงรูปหรือว่าไม่ลงรูป
มันก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ต้องคิดเยอะเท่าเมื่อก่อนแล้ว

ไม่แต่เต้ยเต้ยจะลงรูปผู้ เล็กบ้าง ไหม เออ จะมีไหม ล่ะลงต่อจาก เรา ก็ แล้ว
แล้วไม่เล็กก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงหรือเปล่ามัน
แต่ที่เคยคุยกันก็คืออย่างที่บอกว่าเราเองทั้งสองคนอยากไปไหนไปไหน
เราก็อยากจะเป็นธรรมชาติของเราไม่อยากจะต้องมานั่งกลัวกระแสภายนอก
อะไรเงี้ยครับ ยังมีอะไรจะต้องปรับกันอีกไหมสองคน
ยังมีครับผมยังมีคือเรียกว่าคนสองคนยังไง

เรารู้แต่ตัวเองที่เรารู้รู้ตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อยู่กับพี่น้องที่บ้านเรายังไม่รู้จักพี่น้องเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ยฮะก็